มาดูความทุกข์ทรมานของเด็กหญิงวัย สิบห้า ปี
ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตมาแบบนี้บอกว่าถูกป้าแท้
ทั้งทุบทั้งตีเอามีดฟันแขนเธอจนเป็นแผลเป็นขนาดใหญ่นะครับ
ให้ทำงานหนักแถมยังให้กินข้าวบูดด้วย
เธอบอกเธอคิดอยากจะฆ่าตัวตายแต่ยังโชคดีที่มีพลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือเธอนะฮะ
แล้วก็พลเมืองดีถ่ายคลิปการระบายความในใจของเธอไว้นะฮะ
ความรู้สึกเราตอนเนี้ยเราอยากอะไร พูดออกมา อยากอยากออกมาจากงาน อยากออกมาจากม่าน แล้วจะเรา
จะไปอยู่ไหนลูก จะอยู่ที่ไหนก็ได้ค่ะ ที่ไม่มีเขาใช่ไหม เขาทำร้ายเรา
ใช่ไหมลูก มันทำร้ายหนัก อันนี้
มันสุดหรือยังเหรอเคยเคยคิดจะผูกคอตายด้วยเหรอ เคยคิดฆ่าตัวตาย ไม่อยากอยู่เลยค่ะ ทำไมอะ
โอ้โหคุณเด็กสิบห้านะฮะ

ใช่บอกไม่อยากอยู่อยากจะหนีออกจากป้านะครับ
ป้าที่โอ้โหทรมานเธอเหลือเกินนะครับ
คือเปิดใจทั้งน้ำตาแล้วบอกว่าชีวิต

เพราะไม่อยากอยู่บ้านกับป้าใจร้าย

มีแผลเป็นขนาดใหญ่นะบริเวณแขนซ้าย
แล้วก็ร่องรอยที่เคยถูกมีดฟันนะครับ

บังคับใช้งานหนักที่สำคัญนะคุณ

โพสต์เรื่องราวของเด็กหญิงวัยสิบห้านี้นะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเด็กหญิงผู้เคาะร้ายเนี่ย

เธอก็เลยเห็นบาดแผลที่ทั้งใบหน้า

ก็เลยถามถามเด็กหญิงคนนี้ว่า
ทำไมไปโดนอะไรมามันหนักมากนะเนี่ย

แต่ว่าป้ามักจะไม่พอใจ

แต่สิ่งที่น่าตกใจมากกว่านะครับคือ
เด็กหญิงทุกข์ทรมานหนักถึงขั้น
เคยคิดฆ่าตัวตายนะฮะตัว
ของคนที่ถ่ายคลิปก็บอกว่า
อย่าทำแบบนั้นให้รักตนเองไว้ให้มากครับ

เดินทางไปพบกับป้า
ป้าที่ถูกเด็กหญิงอ้างว่าเป็นป้าใจร้าย

ว่าเด็กหญิงเป็นลูกของน้องสาว
และกำพร้าแม่มาตั้งแต่หกเดือน

ส่วนพ่อไปอยู่จังหวัดอื่นนะครับ

แต่เด็กดื้อบอกอะไรก็ไม่ฟัง
ชอบออกไปเล่นนอกบ้านทีนี้กลัวนะ
หลานไปเจอใครเข้าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ย

กลัวจะโดนแบบข่มขืนโดนอะไรแบบนี้นะครับ

ขณะที่เธอทำกับข้าวอยู่ทำปลาอยู่นะ
พลั้งเผลอเอามีดไปตีแขนหลาน

กลายเป็นแผลเป็นที่เด็กเนี่ย

ใช่ไหมคะ

ไม่หนูเขาก็ทอดนะคะ

ก็ชอบไปเยี่ยมบ้านคนอื่น
แล้วก็พูดหนูไม่ได้อยู่บ้านมั่งอยู่
ไม่อยู่บ้านมั่งไปช่วยแขวนมั่ง

ก็ป้ายหนูกลัวมันทองมา
ถ้าทองมันไม่มีพ่อทำยังไง

ถ้าไม่งั้นหนูไปทำไมหนูรักที่สุด
อะไรก็ช่วยโนหมด

และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปฐุมธานีฮะ

แล้วก็ต้องคุมตัวนางคายไปสอบสวนที่โรงพัก
อาจจะแจ้งข้อหานะคุณนะทำร้ายร่างกายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ส่วนเด็กหญิงวัยสิบห้าจะต้องให้สหวิชาชีพร่วมสอบปากคำด้วย
ขณะนี้ได้นำตัวไปที่บ้านพักเด็กจังหวัดปฐุมธานีต่อนะฮะ
เพื่อที่จะดูวิธีการในการที่จะช่วยเหลือเด็กหญิงคนนี้นะ